มาดูเรื่องราวของอีกหนึ่งหน่วยงาน

เขาจัดงานสัมมนาประจำปี สองพันห้าร้อย
เป็นสัมมนาวิชาการนะครับให้ความรู้แก่ลูกค้าสมาชิก
และที่สำคัญนะครับให้ความรู้เรื่องนวัตกรรม

ผู้ช่วยผู้ว่าการการไฟฟ้านครหลวงหรือกรฟน.
เป็นประธานเปิดงานสัมมนาทางวิชาการ

และขอบคุณลูกค้าสมาชิกของกฟน.
ทั้งจากภาครัฐ ภาคธุรกิจและภาคอุตสาหกรรม

การใช้เครื่องปรับอากาศประสิทธิภาพสูง

แนวโน้มการใช้รถยนต์ไฟฟ้าในอนาคต
และการบริหารจัดการระบบไฟฟ้าอย่างมืออาชีพ

นำมาให้ความรู้ในงานสัมมนาครั้งนี้
งานนี้นะครับเป็นการจัดสัมมนาให้กับสมาชิก
ก็คือเป็นสมาชิกที่ใช้บริการ

ในการบำรุงรักษาอุปกรณ์ไฟฟ้า
ในสถานประกอบการของสมาชิกนะครับ
ซึ่งดูแลปีเป็นรายปีนะครับ
ซึ่งวันนี้เราก็มีการจัดสัมมนาเชิงวิชาการ
เพื่อนำเสนอด้วยเทคโนโลยีใหม่

เพื่อดูแลระบบไฟฟ้าให้กลุ่มลูกค้าพิเศษ
ที่เป็นสมาชิกภาคธุรกิจและอุตสาหกรรม
ทั้งในด้านให้บริการให้คำแนะนำ
ปรึกษาและการหาเทคโนโลยีนวัตกรรมใหม่ๆมาใช้
ซึ่งจะเป็นประโยชน์สูงสุดต่อธุรกิจ